หนึ่งวันบนเส้นทางแห่งวัฒนธรรม
ร้อยจิตย่างก้าวเป็นพลังศรัทธา
สู่สิริมงคลยิ่งใหญ่แห่งชีวิต
จังหวัดสุราธานีอบจสุราธานี

งานประเพณีชักพระทอดผ้าป่า

จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีในวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้
ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด